พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ที่นั่นมีกรณีคนขับแท็กซี่เป็นแท็กซี่ป้ายดำนะคะ
ไปทำร้ายแล้วก็ชิงเงินผู้โดยสาร เจ็ดพัน บาท
ซึ่งผู้โดยสารเป็นหญิงสาวชาวลาว

คนขับรถแท็กซี่อ้างว่าทะเลาะกันแค่เรื่องของค่าโดยสารเท่านั้น
แต่ตำรวจก็กำลังติดตามตัวผู้ร่วมแก๊งมาดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยค่ะ
นายอธิวัฒน์ถนอมสุขอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
จับกลุ่มตามหมายจับศาลจังหวัดอุบลราชธานีและนำตัวไปแถลงข่าว
หลังก่อเหตุทำร้ายนายพรศักดิ์ไซมนตรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวลาว
แล้วก็ชิงเงินสดไป เจ็ดพัน บาทเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
นายพรศักดิ์ซึ่งเดินทางกลับประเทศไปแล้ว

ซึ่งก็บอกว่าถูกแก๊งแท็กซี่ป้ายดำทำร้าย
ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ
นายอธิวัฒน์ถูกชุดสืบสวนนำกำลังติดตามจับกุมได้

กำลังจะหลบหนีบนรถทัวร์สายอุบลพัทยา
ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารบุรีรัมย์พร้อมกับภรรยา
นะคะนายอธิวัฒน์ให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุ
ตัวเองและในอ้นเพื่อนที่อยู่ระหว่างการหลบหนี
ตกลงราคาค่าโดยสารกับนายพรศักดิ์ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพื่อจะไปส่งที่ด่านช่องเม็ก
พอขอเบิกค่าน้ำมันห้าร้อยบาทขอเบิกเงินก่อน
แต่กลับไม่ได้เงินนะคะก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันค่ะ
ก็เลยนำโทรศัพท์ให้คุยกับเจ้าของรถ
นายพรศักดิ์กลับเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีไปพร้อมกับโทรศัพท์
ก็เลยตามลงไปชกต่อยกันก่อนนำตัวไปส่งที่ช่องเม็ก
พลตำรวจรีธนิตศักดิ์สิริพัฒน์ภาค
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี

ตำรวจและขนส่งอุบลราชธานีจะเข้าหารือกันนะคะ
เตรียมยกเลิกแท็กซี่ป้ายดำในพื้นที่
เนื่องจากมีรถแท็กซี่ป้ายเหลืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
พร้อมสั่งเร่งจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาอีกคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ